ที่จังหวัดพัทธลุงนะคุณผู้ชมฮะมีเหตุว่านุ่มอาสากู้ภัยวัยแค่สิบเจ็ดปีเองนะครับ
ก็เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบว่าตกลงแล้ว
เสียชีวิตจากการแบบใช้ปืนยิงตัวเองตายหรือว่าอะไรกันแน่
เพราะว่าญาติยังติดใจสงสัยเหมือนกันนะครับว่าตกลงเป็นปืนลั่นหรือยังไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านไม้สองชั้นกำลังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
ในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง
ก็เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีคนตายนะครับ
บริเวณหน้าบ้านก็พบร่างของนายสรศักดิ์จงกิจหรือว่าบูมอายุแค่สิบเจ็ดปี
ในชุดอาสาสมัครกู้ภัยครับเสียชีวิตจมกองเลือดฮะ
ตำรวจพร้อมแพทย์เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เข้าตรวจสอบ
ชนะสูตรเบื้องต้นนะคุณพบบัตรแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนกลางหน้าอก
แผลกระสุนฝังในนะครับมีเลือดออกหูออกปากและจมูกจำนวนมาก
ห่างไป ยี่สิบ เมตรนะคุณพบอาวุธปืนยาวขนาดจุดสอง
วางอยู่บนท่อนไม้ไม่พบกระสุนในรังเพลิง
เจ้าหน้าที่เก็บไว้ตรวจพิสูจน์แล้วครับ
พี่ชายของผู้ตายบอกว่าขณะนอนอยู่บนบ้านชั้นสองนะ
ได้ยินเสียงของน้องชายขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
พร้อมกับเพื่อนของน้องชายอีกหนึ่งคน
ชะโงกไปดูนะว่าใครเข้ามาก็พบว่าเป็นน้องชาย
เข้ามาหากุญแจรถจักรยานยนต์เพื่อจะนำไปเติมน้ำมันให้เพื่อน
ทีนี้พี่ชายก็ไม่ได้คิดอะไรก็เข้านอนต่อครับ
หลังจากนั้นได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ออกไป

จากนั้นไม่นานได้ยินเสียงปืนดังขึ้นครับ
ก็เลยมาส่องไฟดูปรากฏว่าน้องชายถูกยิง
จึงรีบไปเรียกน้องชายนะฮะน้องชายคนกลางอีกคนนึงน้องชายอีกคน
ลุกขึ้นมาช่วยกันดูก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ
พอเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนะฮะ
ตัวของพี่ชายเองก็เดินไปหยิบอาวุธปืน
ซึ่งตอนแรกมันอยู่ที่ข้างรถจักรยานยนต์
แล้วก็เอาไปไว้ข้างบ้านอาวุธปืนมันถึงถูกย้ายจุดไงคุณ
ย้ายจุดห่างจากศพประมาณยี่สิบเมตร
ตอนแรกเจ้าหน้าที่สงสัยถ้ายิงตัวตายอาวุธปืนทำไมไม่อยู่ใกล้ตัว

ใช่แต่อาวุธปืนทำไมไปอยู่บนท่อนไม้อีกจุดหนึ่ง
ห่างจากศพยี่สิบเมตรนะครับ
ทีนี้ตัวพี่ชายเนี่ยยังบอกอีกว่าปกติเนี่ย
เขากับน้องชายไม่ค่อยจะพูดคุยกันสักเท่าไหร่

ตามภาษาวัยรุ่นน้องอายุแค่สิบเจ็ดเอง
แล้วก็น้องชอบไปทำงานการกุศลนะฮะ
จิตอาสากู้ภัยอยู่เป็นประจำ
ฟังเสียงพี่ชายเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เนี่ยยังน่าสงสัยอยู่นะคุณนะ
พี่ชายบอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสักสามชั่วโมง
น้องชายมีการโพสต์หน้าเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคุณนะ
ลักษณะของการตัดเพาะผมมันคนไม่ดีอะไร

พี่ชายก็ยังสงสัยตกลงยังไงกันแน่มันมีสามทางหนึ่ง
ฆ่าตัวตายสองปืนลั่นสามน้องชายถูกยิง
มันมีสามทางจริงนะฮะตอนนี้ตำรวจนำตัวทั้งพี่ชายคนโต
พี่ชายคนกลางของผู้เสียชีวิตไปตรวจเขม่าวดินปืน
แล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมที่สพศรีนครินทร์นะครับ
แล้วก็อีกคนนึงท่องพาไปสอบปากคำก็คือเพื่อนนะ
เพื่อนของน้องชายว่าเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า

ส่วนร่างของนายบุมคนตายเนี่ยเจ้าหน้าที่ส่งไป
ยังโรงพยาบาลสงขลานครินเพื่อชนะสูตรอย่างละเอียด
ก่อนจะให้ญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
ยังเป็นปริศนาที่ตำรวจพัทธลุงจะต้องคลี่คลายให้ได้
ถึงการตายของอาสากู้ภัยวัยสิบเจ็ดปีครั้งนี้นะครับ ค่ะ